ก็เจอผู้ชายคนนี้แก้ผ้าล่อนจ้อน

โวยวายเจอหน้าพี่เบิร์ตปั๊บ

เฮ้ยเฮ้ยเอา

อุ้ย
ใส่ใส่ใส่กุญแจมือเลยครับพี่ใส่กุญแจมือเลย
โบกรถไปก่อน

แก้ผ้า คือไม่ใส่อะไรเลย
มากเลยนะ โวยวายเจอใครเข้า

นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปพยายามคุมตัวชายชาวต่างชาติ

เป็นผู้ชายนะ อยู่ตรงหน้าหอพักตำรวจก็อ้าวแบบนี้ก็ต้องวิ่งไปล็อกตัวเลยค่ะ
แต่เห็นเขาใช่ไหมว่าเขาตัวใหญ่มากจริงแรงเขาเยอะอะ
ต่อยสวนตำรวจมาตำรวจก็ต้องมาเลยสามนาย
รุมผู้ชายคนนี้สิบนาทีอยู่เหมือนกันนะคะนี่นี่อันนี้ล็อกกุญแจมือได้แล้ว
ซึ่งพอมือเขาโดนมัดมือโดนล็อกอ้าวมันต่อยไม่ได้แล้วทำยังไงล่ะ
ถมน้ำลายนี่โอ้โหเห็นเต็มถมน้ำลายใส่หน้าเจ้าหน้าที่นะคะ
นี่อยู่ที่ซอยนาเกลือ สิบหก ที่บังละมุงชลบุรีค่ะ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้คือใครล่ะ นายเอกอร์มิเชนคอฟนะคะอายุ ยี่สิบสาม ปี
ตำรวจก็เลยคุมตัวเขาไปตรวจอาการหน่อยที่โรงพยาบาลบางละมุง
แล้วก็หาเสื้อผ้าให้ใส่เขาก็ยังโวยวายแบบนี้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ถามชาวบ้านชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้เขาเล่าให้ฟังนะ
ว่าก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้เขาเที่ยวเดินแก้ผ้า
แล้วก็ไล่ถี่ประตูบ้านประตูห้องพักเจอคนไทยก็ไล่ต่อยบ้าง
ถมน้ำลายใส่มั่งก็เหมือนกับที่เขาทำกับตำรวจนั่นแหละค่ะ
ผมอะผมก็โดนเหมือนกันอ้าวพลเมืองดีคนนี้ชาวบ้านคนนี้
ที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าผมก็โดนนี่แหละก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
ผมไม่รู้นะว่าเขาเสพอะไรมาหรือเปล่าอะเอาลองฟัง ชาวบ้านที่เป็นหนึ่งในคนเจ็บค่ะ อืม
สติมันไม่อยู่แล้ว แล้วมันก็มาชีบร้ายที่ประตูเขาไปนอนห้องของคนอื่น มันก็ถุยน้ำลายมั่งอะไรมั่งก็ต่อย
พูดไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ มันก็ต่อยทุกคนที่ใครเข้าไปฝั่งหน้าฝั่งมัน โอ้นี่เห็นไหมพฤติกรรมของเขานี่เยอะเหลือเกินนะ
ซึ่งโรงพยาบาลตอนนี้เขาตรวจอาการแล้วก็ตรวจเลือดผู้ชายคนนี้อยู่
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายคดีทำให้เสียทรัพย์ทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ย
อันนี้ตำรวจสพบังละมุงประสานกับตมนะ

คือจะแจ้งผู้เสียหายที่โดนก่อเหตุ
แต่ละคนเอาใครโดนเขาเข้ามาในบ้าน
ใครโดนเข้ามานอนใครโดนต่อย
ใครโดนถมน้ำลายใส่มาแจ้งได้เลย

เดี๋ยวเขาจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ